สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดทั้งสิ้นเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องราวของครอบครัวที่มากู้วิกฤตในวันนี้
เป็นผลจากการโดนลูกหลงจากการต่อสู้ของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่คึกขนอง
ที่ผู้กระทำอาจจะไม่รู้เลยว่าพวกเขาได้เปลี่ยนชีวิตของครอบครัวครอบครัวหนึ่งไปตลอดกาล

แม่ไม่คิดว่างูเขาจะขึ้นมามานอนคู่กับเขาไซส์แผลอะไรอย่างนี้

งูมันก็มาเลียแผลอยู่ขยับไม่ได้ครับ
ก็แบบได้แต่นอนนิ่งๆไปครับ
นางนุชนามสกุลโพสีค่ะ

อาชีพตัดย่าเผาถ่านค่ะ
สองวันสามวันก็ได้สองร้อยบาท
ที่บ้านตอนนี้มีอยู่กันสามคนค่ะ
คนแรกน้องน้ำที่นอนติดเตียงค่ะ
อีกคนอีกคนนึงบาซู
ก็ช่วยดูแลพี่ชายค่ะ
ชื่อเล่นชื่อซูครับ อายุ สิบเก้า ครับ
มีพี่น้องสองคนครับ มีผมแล้วก็พี่ครับ
อายุห่างกันประมาณสิบปีครับ

น้องน้ำไปสมัครเป็นยาม
ก็ไปทำงานได้สักประมาณสิบสามวัน
ก็ขี่รถมาประมาณสี่ทุ่มยี่สิบ
ของวันที่ยี่สิบสี่มิถุนาห้า
รถ
วัยรุ่นคึกขนองก็ไล่ยิงกันมา

เขาบอกว่ามีลูกชายใช่ไหม
โดนยิงตอนนี้เขาอาการแย่แล้ว
ก็รอให้แม่ไปดูใจเขาหน่อย

แม่เดินตั้งแต่บ้านไปที่โรงพยาบาล

เดินเป็นคนบ้าแล้ว
ก็แม่ไปเขย่าตัวเขาค่ะ
ก็เลยบอกเขาว่าแม่มาเอาหนูกลับบ้านแล้ว

หมอช่วยด้วยเร็วลูกฟื้นแล้ว
เขาก็เลยอยู่ศัลยกรรมชายชั้นหนึ่งมาตลอด
จนถึงสักเกือบสองเดือน
พอแม่เห็นเป็นจุด ลูกปืนคาตรงตรงแขนตรงเนี้ยสองข้างหมดเลย
ทำไมถึงมาเกิดกับลูกของแม่
ลูกแม่ไม่ได้ทำผิดอะไรเลย

อันนั้นก็ช่วยแม่ได้อยู่
ก่อนพี่เป็นคนขยันครับช่วยแม่ทำงาน
เพื่อหาเลี้ยงครอบครัวครับ
หลังจากเลิกงานนะครับ

เด็กพวกนี้ไม่น่าไปทำ
กับลูกกับเราอย่างนี้ ก็พี่น้อง พอตอนหลังเขารู้ค่ะ
ก็จะไปขออาศัยเขาอยู่ด้วยแล้วลูกไปไว้ที่นั่นด้วย
ตอนนั้นญาติญาติก็ย้ายออกไปเลยครับ
เพราะว่าเขากลัวที่ว่าแม่จะไปสร้างภาระให้เขาครับ
ขายที่ไปราคาถูกอะค่ะ
เขาไปอยู่ต่างจังหวัดหมด
ทำให้ครอบครัวของแม่ก็อยู่กันสามคน
คุณหมอเขาบอกว่าให้หาที่อยู่
คือเขาเราไม่เราไม่รู้จะไปที่ไหนค่ะไม่มีที่ที่นอนที่พัก
ขนาดแม่อย่างนี้ไปนอนใต้เตียงกับน้องเลย
เอาจักรยานไปกว้านดูบ้านล่ะ

ก็ไปก็ไปเจอบ้านล้างอยู่ในป่าพง
แม่ก็เลยตัดสินใจว่าเอามาไว้ที่นี่กันเนอะอะไรอย่างนี้
เราไงเราก็ไม่มีค่าเช่าให้เขา
ถางให้เตียนแล้วก็เราอยู่กันได้
ตอนนั้นผมเรียนอยู่ประมาณป หก ครับ
ตอนนั้นรู้สึกว่าทำไมโลกนี้มันใจร้ายจัง

แม่ก็บอกน้องน้ำว่าเดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนนะ

ก็จะมาซื้อผ้าก๊อตซื้อข้าวปลาอาหารกินกันเนอะ

ไม่คิดว่างูเขาจะขึ้นมาคู่กับเขา
มานอนคู่กับเขาไซส์แผลอะไรอย่างนี้

เพราะว่าแผลเนี่ยมันมันมีกลิ่น

แล้วผมก็ตื่นมาอยู่ดีงูมันก็มาเลียแผลอยู่

ผมก็ขยับตอนนั้นผมก็ขยับแขนไม่ได้ครับ
แบบได้แต่นอนนิ่งๆไป
เป็นวัยรุ่นแบบว่าคล้ายว่าไปดักหนูอะค่ะ
ไปเจอบ้านเราอยู่ในป่าเนี่ยที่น้องนอนในป่าเนี่ย

มีคนอยู่ที่บ้านล้างตรงป่าพงอะครับ
ช่วยบอกแม่เขาหน่อยสิว่าเป็นใครอะไรอย่างนี้

คิดว่าต้องเป็นลูกแม่นุชแน่เลยก็ไปเลย
เขาช็อกนอนแบบตาค้างไปแล้วอะ

ตามขอบมันมีน้ำลายน้ำลายงูออกมาอะไร
ก็รอแม่ตรงนี้นะเดี๋ยวแม่ไปเรียก

ส่งโรงพยาบาลแล้วก็ นอนโรงพยาบาลหกเดือนเลยทีนี้
ผู้ว่า ปรีชาเรืองจันทร์ค่ะ

เขาก็ถามว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เอาไปเดี๋ยวไปอยู่ในที่หลวงกันเลย
มีคนใจบุญบริจาคเตียงมาให้น้องค่ะน้องน้ำค่ะ

ต้องป้อนข้าวกายภาพ
แล้วก็อาบน้ำอาบน้ำบนเตียงค่ะ

ก็แทนที่ผมจะดูแลแม่แม่ครับต้องมาดูแลผมครับ

แม่ก็ไปรับจ้างเขาแถวนั้น

ป้าวันก็โดดเดี่ยวคนเดียว

เขาก็มีน้ำใจเผื่อแผ่ครอบครัวของเรา

ทำให้ป้านะสงสารเขาด้วย

เขาเห็นก็สอบถามว่าป้าอยู่คนเดียวเหรอ
มีผลหมากรากไม้อะไรก็เอาไปสู่ลูกกิน
เราต้องเข้มแข็งจิตใจนะลูกนะ
ต้องเลี้ยงลูกอีกสองคนนะลูกนะ
เห็นแกเป็นคนดีก็เลยปรับทุกข์กับแกค่ะ
ทุกวันนี้ป้าวันก็คล้ายเหมือนเป็นญาติคนหนึ่งค่ะ
ความฝันของแม่อยากให้มีที่ให้น้องอยู่ที่ปลอดภัย
บ้านก็ดีค่ะแต่ว่า ฝนตกทีไรมันกังวลตรงนี้
ว่าดินมันอุ้มน้ำไม่ไหวเราก็เป็นห่วงลูก
อยากให้น้องบาซูให้ได้เรียนให้จบมหาวิทยาลัยค่ะ
แม่โชคดีที่ลูกไม่งอแงไม่บ่นว่าจะกินของดีๆ

แต่พอโตขึ้นเรื่อยๆผมคิดแค่ว่า
จะทำให้ครอบครัวครับอยู่แบบสบายแบบคนอื่น

ก็อยากให้น้องได้เรียนสูงๆและตั้งใจเรียนครับ
เพื่อมาดูแลแม่ครับ

คิดว่าถ้าไม่มีแม่ก็คงไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปครับ
เขาเป็นคนที่ให้ทุกอย่างแก่เราครับ

ถ้าเป็นได้จะเป็นแทนลูกค่ะ

หมอบอกว่าก็ปฏิหารมันต้องมีนะ

น้ำตาจะไม่มีอะไรแล้วหัวใจแม่ไม่รู้

สิ่งหนึ่งเลยจากเรื่องราวชีวิตนี้เราได้เห็นความรักของผู้เป็นแม่
เป็นรักแท้ที่บริสุทธิ์เป็นรักจริงที่ยิ่งใหญ่
พวกเขาอยู่บนเวทีแห่งนี้แล้วครับ
น่าเป็นแบบนี้เลย
เรื่องราวนี้นะครับ ถึงมันจะเกิดมาในปีห้าหนึ่ง
ผ่านมาเป็นสิบปียี่สิบปียังไงแต่ความเจ็บปวดของผู้เป็นแม่
มาเห็นเรื่องราวภาพรวมแล้วเนี่ย
กั้นน้ำตาไม่อยู่เนอะ จ้ะ

แม่ครับแต่ก่อนนี้แม่ทำงานอะไรก่อนที่น้องน้ำจะ
ทำงานร้านของเก่าค่ะเป็นโรงงานแบบ รีไซเคิลนะคะ

ก็แม่ก็ต้องแบกวันร้อยกว่าโลค่ะ

แม่ทำตั้งแต่อายุสิบสามค่ะ
แบกทีละร้อยเป็นร้อยโลอย่างนี้หรอ?

ขึ้นสิบล้อค่ะวันหนึ่งสองคัน
แล้วตอนนี้นะครับแม่ปัจจุบันนี้อาชีพอะไรครับ
ตอนนี้แม่ตัดย่าตัดย่า แล้วก็เผาถ่านถ้ามีไม้ก็มาเผาถ่านที่บ้าน
แล้วรายได้เป็นยังไงจ๊ะแม่จ๋า
วันจะได้สองร้อยบาท
ถ้าวันไหนไม่มีรายได้ก็แล้วแต่เขาจะจ้างค่ะ
เขาจะมาบอกว่านุษย์ไปถางย่าให้เจ๊หน่อยเอาให้ร้อยหนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ

เห็นบอกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งแรงเลยที่ช่วยคุณแม่ได้

ช่วยเหลืออะไรคุณแม่บ้างครับในตอนนั้นแม่
ก็เขาออกจากยอมออกจากโรงเรียนนะคะ
จบปหกค่ะ

แล้วก็ไปทำงานทาสีที่กรุงเทพค่ะ

ตอนหลังเขามันปีนที่สูงเขาก็ไม่ไหวแล้ว
พาดไม้ไผ่มันลื่นแล้วก็ปีน
มันก็ตกลงมาจากชั้น รู้สึกจะสูงมากค่ะ

ก็ไปทำงานได้ไม่ถึงเดือนนะคะ
เขาบอกว่าเฝ้ามาสองคืนแล้วค่ะ

ว่าที่รอบตัวของน้องเนี่ยมีกระสุนฝังอยู่

น่าจะเป็นลูกซองครับ

ที่ตัวโดนตรงไหนบ้างแม่ที่แม่เจอ

กับต้นคอแม่ทำแผลทุกวัน
เพราะว่าเข้าไปโดนเส้นสันหลังด้วย
มันจะมีไขสันหลังด้วยอะไรด้วยใช่ไหมฮะ

ทางการแพทย์ก็คือการเสี่ยงมากถ้าผ่าไขสันหลังอะไรอย่างนี้นะครับ

ตอนนี้ในตัวน้องก็ยังมีลูกกระสุนอยู่

ยังมีอยู่ต้นคอที่โผล่มาอีกสองเมตรค่ะตอนนี้ค่ะ

คุณหมอพูดว่ายังไงบ้างว่าน้องจะต้องอยู่ยังไงรักษายังไง
เขาก็บอกแม่ว่าทำใจนะ
เพราะน้องต้องรอปฏิหาร
ถ้าปฏิหารมีจริงน้องก็จะกลับมาเหมือนเดิม
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น
น้องน้ำก็เลยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ยังไม่มีปฏิหารเกิดขึ้นให้แม่ได้ดีใจเลย

รู้สึกยังไงบ้างครับที่ลูกต้องกลายมาเป็นแบบนี้

ก็จะดูแลเขาไปจน จนตายจากกันค่ะ
ดูแลผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยนะครับ

คนที่ดูแลครับต้องใช้ใจจริง
เพราะว่าคนที่เป็นแผลกดทับเราต้องคอยพลิกเขา
ต้องคอยดูแลเขาเช็ดทำความสะอาดแผล
ทุกกี่ชั่วโมงนะแม่เห็นบอกว่าต้องจับเขาพลิกอะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะเป็นแผลกดทับได้ ทุกสองชั่วโมงค่ะ แม่ทำงานปุ๊บแม่จะต้องมาดูเขาละทำงานไม่เต็มที่เท่าเจ้านายเขาบอกว่าทำไมทำงานวิ่งไปวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ย ไปทำงาน

ใช่ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างลูกที่

เราต้องมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้
รู้สึกเสียใจมากครับ
ครับแม่กับน้องต้องมาดูแลผมครับ
จริงมันต้องเป็นหน้าที่ของเราแล้ว คิดว่าเราเป็นภาระของแม่ไหมลูก ครับผม ก็
คิดเหมือนกันครับ แต่ก็บอกให้แม่สู้ๆครับ
ถ้าวันนี้อาจจะเป็นวัยรุ่นกลุ่มนั้นได้ดูอยู่
ถ้ามีโอกาสอยากจะบอกกับเขาหนูอยากจะพูดอะไรลูก
อยากจะบอกให้เขาคิดให้ดีก่อนจะทำอะไรลงไป
ก็อยากให้เขาไปทำกับคนอื่นอีกเลยครับ
ก็ผมก็เอาโหสีให้เขาครับ
บาซูลูกมาถึงหนูบ้าง

ใช้ชีวิตอยู่กับแม่คนนี้มาตลอด
แม่คนนี้เหนื่อยมากไหมลูกในสายตาของหนู
แม่ทำงานมาตลอดเลยครับ

ตอนนี้กำลังจะเข้ามหาลัยครับ

ที่มนเลสวนครับ
เป็นยังไงหนูเรียนดีไหมบาซู

เพราะว่าไม่อยากจะเป็นภาระให้แม่ครับ
แม่ส่งเราเรียนแล้วเราก็ต้องตั้งใจครับ
มีความฝันไหมเราอยากจะเป็นอะไรถ้าเรียนจบ
ฝันว่าแค่ให้ครอบครัวสบายก็พอแล้วครับ

เป็นกำลังใจให้นะตั้งใจนะลูกนะ
คิดแต่สิ่งดีเพราะว่ายังมีคนดีอีกเนี่ย
ป้าวันนี่ป้าวันนี่ไม่ใช่ญาติเลยนะครับ
เป็นคนไกลบ้านแต่เป็นห่วงครอบครัวนี้
นี่ก็เห็นพี่นุษย์นี่เหมือนกับญาติพี่น้อง
นี่ก็ไปมาหาสู่กันเหมือนญาติพี่น้อง
เห็นบอกว่าเวลาที่มีเรื่องทุกข์ร้อนใจอะไร
ก็จะไประบายให้ป้าวันฟัง
แกก็นั่งฟังแล้วก็ปลอบ
ก็รู้เลยว่าหัวอกของคนที่ทุกข์เป็นยังไง
ก็ปลอบและให้กำลังใจกันมาโดยตลอด
นุษย์ครับ อยากจะบอกอะไรกับผู้หญิงคนนี้
ที่เวลาที่เรามีทุกข์เดือดเนื้อร้อนใจไป
ไปปรับทุกข์ไประบายความในใจให้กับเขา

ก็บอกว่าป้าเหมือนเป็นญาติคนหนึ่งของของแม่นุษย์นะคะ

อยากจะเอาไปต่อชีวิตในด้านไหนก่อนครับ
จะรักษาลูกต่อเนื่องไปเรื่อยค่ะ

ที่สำคัญก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ

เดี๋ยวช่วงหน้าก็คงต้องช่วยกัน

วันนี้ขอให้ปฏิหารแห่งความรักมีจริงนะครับ
เอาใจช่วยครับขอบพระคุณในเรื่องราวดีแบบนี้นะครับ

ความลำบากในชีวิตของแม่

ที่แม่มอบความสุขสบายให้กับลูกไม่ได้
มองเห็นความรักจริงที่ยิ่งใหญ่ของผู้เป็นแม่
ผ่านเรื่องราวชีวิตของแม่นุษย์

ในวันนี้มาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของแม่นุษย์
ในการตอบคำถามให้ครบและถูกทั้งหมดสี่ข้อ
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ถ้วยใด คือ
ใบกระเพรา

ป้าวานเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ